เนี่ยแล้วพอฝนนอกฤดูพอมันทำให้ข้าว

ข่าวเราก็เล่ามาอยู่แล้วเวลาตากที่ถนนมีปัญหา

วันนี้มีก็ในเมื่อตากที่ถนนมีปัญหานี่
ยายสองคนนี้เขาเป็นเพื่อนกันค่ะ

เอามาตากตรงนี้ในนี้นั่นแหละค่ะ
ไหนอะ มึงกวดเขาผู้ใดเขามึงสิ เอามึง เขากูนี่แหละ
รับอนุญาตจากผู้ใดมาตากเขาเงี้ยกูนี่ บ่รับอนุญาตจากไผล่ะกูว่ามันบ้านกูเลยมาฝนตกกูตากหนีฝน ก็ไปตากเงี้ยมึงสิ โอ้เพีย

ใจ เอามันแนวกูมักเดิน

ยอมใจกำลังให้กำลังใจมึงอืมแซ่บบ่ ยังไงยาย
เห็นไหม
เห็นแล้วเปรี้ยวปาก ร้อนของพี่มาก
นึกว่าเปรี้ยวปากขึ้นมา เห็นคุณยายเขาเขากรึ๊บผมก็

แล้วแบบดอมต้องเอาอะไรมาเส้นต้องเอาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
มันย้ายโต๊ะมันก็ทิ้งไม่เอาไปนี่พี่ไปเก็บมากิน

ไม่มีแต่ว่าของคุณยายนั้นเป็นอะไรพี่

นี่คือยายใบใจกล้าใครที่ตามคุณยายอยู่เนี่ยจะรู้เลยว่า
คุณยายทำคอนเทนต์ในเพจคนก็ติดตามเพียบเลยนะ
เหมือนกับคู่หูดูโอนี่ดูในเพจเขา
จคนติดตามเท่าไหร่ล้านสาม ติ๊ก ติ๊กต็อกอีกห้าแสน ครับ โอ้ยายใบ ช่วยพวกเราทำเพจหน่อยดิ โอ้โหเมื่อวานเพิ่งรับนโยบายมา เออเออเออต้อง เดี๋ยวก่อนเอายาย ใบก่อนเดี๋ยวค่อยไปถามเทคนิควิธีการของ ยายใบ

เออแต่เนี่ยเอาให้ดูตอนแรกนี่ไง
คือจริงคลิปเต็มยาวประมาณห้านาทีคุณผู้ชม

แบบเฮ้ย บ้าน หน้าบึ้งตึงเอาใหม่ เออออกมาแล้วแบบไม่พอใจอะ หน้าตึง เออ
ทำไมเพื่อนเอาข้าวมาตากในบ้านฉันแบบนี้แบบนี้

จัดไปให้หนึ่งเป๊กจากที่หัวร้อนเนี่ย
ยิ้มแฉ่งเลยตากไปเลย

เกี่ยวกับพวกกระแสตากข้าวอะไรพวกนี้

นี่คนดูตั้งสี่ล้านในคลิปนี้สี่ล้านแปด

เพื่อน สามสิบนาทีสองร้อยบาทจ้ะ
เดินเป็นคู่พร้อมถ่ายรูปสามร้อยบาทจ้ะ
งมเหรียญชั่วโมงละห้าร้อยบาทจ้ะ

ถ้าอยู่ด้วยทั้งคืน หนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ะ
ถ้าจองวันนี้แถมฟรีไฟแช็กจ้ะ

เราไปเราไปคุยกับนายไหมเราทำคู่กันไหม

ไปกดติดตามคุณยายได้นะ

ค่ะเป็นห่วงสุขภาพแหละ ใช่ฮะ

ไม่จะกินจะได้แก๊สเยอะจะได้อิ่มเร็ว